ที่สกลนครเมื่อวานนี้ตอนหนึ่งทุ่มคุณยายท่านหนึ่งอายุแปดสิบกว่าแล้ว
ขึ้นโรงพักไปหาตำรวจ บอกตำรวจช่วยหน่อยเถอะ ค่ะ
โดนโกงเงินไปห้าสิบล้านบาทครับ

เงินห้าสิบล้านบาทก็โดนโกงไป
แล้วคุณยายให้ข้อมูลแบบละเอียดยิบเลยข้อมูลเยอะมากเลยนะคะ

แต่หลายเสียงก็ชื่นชมตำรวจนะ ค่ะ

ไม่เดือดร้อนจริงไม่ขึ้นโรงพักหรอกเห็นไหม
ตำรวจก็พยายามฟังด้วยความตั้งใจและเป็นห่วงคุณยายค่ะ
คุณยายบอกชื่อยายคำตันทำความดีมาตลอดเลยนะคุณตำรวจ
ยังไงช่วยไปสอบไปเอาตามตัวมาสอบปากคำให้หน่อย

นี่ฮะคุณยายเป็นชาวบ้านโคกหลวงนะครับ
อยู่ที่ตำบลท่าทองอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ
เมื่อวานนี้ฮะช่วงค่ำตอนหนึ่งทุ่ม
ขี่จักรยานมากับหมาน้อยหนึ่งตัวมาเป็นเพื่อนคุณยาย
นี่มานั่งที่โรงพักยกมือไหว้บอกคุณตำรวจช่วยหน่อย
ยายนี่เจอความทุกข์หลายเรื่องนะ
คุณยายบอกหมาที่บ้านก็ถูกยาเบื่อเนี่ยถูกเบื่อยาตายไปแปดตัว
ถูกขโมยไปใบหนึ่งที่ดินถูกโกงอีกจำนวนมาก
นี่หลังจากนั้นพอร่ายยาวไปเนี่ยตัวละครเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ตำรวจเขาก็ฟังนะฮะมีรายชื่อคนนู้นคนนี้มาเป็นสิบคนนะครับ
มาเกี่ยวข้องกับการโกงทรัพย์สินของคุณยาย
สุดท้ายคุณยายบอกที่สำคัญเนี่ยถูกโกงไปห้าสิบล้านบาท
พร้อมกับรถเก๋งอีกหนึ่งคัน
หลังจากนั้นคุณยายก็ออกจากโรงพักไป

บางคน ก็ บอก โอ้โหเหมือน ที่บ้านเลยกับ สลาก กิน แบ่ง

คุณยายทวดก็ชอบบอกเงินหายเหมือนกัน
เอ่ยเอ่ยได้เยอะเหลือเกิน ท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามให้นะฮะตกลง เรื่องจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะครับนี่ฮะ เราลงพื้นที่ไปที่บ้านธาตุตำบลธาตุทองอำเภอสว่างแดนดินที่จังหวัดสกลนคร ไปเจอกับอดีตผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็น ค่ะ
อสมหมู่บ้านด้วยคือเจ้าของคลิปนะฮะอ่านี่ฮะเจ้าของคลิปนะครับ
อดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วเป็นอสมอยู่ด้วยนะครับ
บอกว่าคุณยายเนี่ยร่างกายแข็งแรงดีรู้จักกันดี
ความจำแกก็ปกติดีนะอายุแปดสิบกว่า
แต่คุณยายจะชอบพูดลักษณะเหมือนที่ได้ยินที่โรงพัก
แกจะชอบพูดอย่างนี้ไปเรื่อย จนคนในหมู่บ้านเนี่ยรู้กันดี
แต่ถ้าใครสัญญาอะไรกับแกเนี่ยแกจำได้แม่น
บางคนบอกเดี๋ยวจะให้วัวเดี๋ยวจะให้ควายแกก็จำได้นะ
ต้องถ้าไม่ให้แกนี่แกทวงเลยนะ
เรื่องผ่านไปเป็นสิบปีแกก็จำได้นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับ เรื่องที่ว่าคุณยาย มีห้าสิบล้านบาท
ถูกคนโกงอะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยคือเรื่องนี้มันไม่ใช่นะฮะ

ความจำแกดีถ้าแกถ้า ความจำแกทำไมเกินร้อย เออความ ความจำนี่ เก่งจริงๆ

ปีที่ใครพูดผิดกับแกนี่แกจะจำได้ตลอด
อืม ด่าแกแกก็จำ ด่าแกแกก็จำได้ตลอด

ที่จริงที่แกพูดไม่ใช่ความจริงหรอกค่ะเพราะว่าแกก็ เหมือนที่เคยพูดให้ฟังแหละค่ะว่า
พอมีคนมาไปบอกแกว่าอยู่กับคนนู้นคนนี้แกก็คิดว่าคนนู้นคนนี้เป็นหนี้แก อ่า อืม

แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือแกปั่นจักรยานไปคนเดียวตอนกลางคืนไปกับหมาน้อยตัวนึงอันนี้
ครอบครัวก็ต้องดูแลกันหน่อยเป็นห่วง นะคะไม่รู้ว่ามีลูกหลานหรือเปล่า ครับ